รถทัวร์มาอย่างหน้าพระบรมมหาราชวัง เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ลดปัญหาในเรื่องของการจราจร
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตำรวจดูแลได้อย่างทั่วถึง
นอกจากนี้ตำรวจอยู่ระหว่างพิจารณาจัดรถรับส่งจากแยกผ่านพิภพลีลา
มายังบริเวณพระบรมมหาราชวัง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชน
และป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาจราจร
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวห้ามนำรถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามาในพื้นที่
พร้อมกันนี้ก็ได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็แจกเอกสารชี้แจง
กรณีขอความร่วมมือในการแต่งกายให้สุภาพรัดกลุ่ม
และไม่พกทรัพย์สินจำนวนมากหรือว่าของมีค่าติดตัวมาด้วย
ซึ่งตำรวจก็เตรียมนำรูปผู้ต้องสงสัย
หรือผู้ที่เข้าข่ายกระทำความผิดมาติดไว้บริเวณจุดคัดกรองทุกจุด
แล้วก็ขอให้ประชาชนทุกคนทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัย
ส่วนการรักษาความปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรวจตราบุคคล
เข้าออกท้องสนามหลวงบริเวณจุดคัดกรองทั้ง เก้า จุดอย่างเข้มงวด
ทั้งการตรวจกระเป๋าแล้วก็อาวุธเพื่อเฝ้าระวังความปลอดภัย
ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนระมัดระวังดูแลทรัพย์สิน
และของมีค่าต่างๆเพื่อป้องกันมิจฉาชีพอีกด้วยครับ